คุณผู้ชมช่วยกันดูคลิปเหตุการณ์นี้หน่อยนะครับ
เป็นอุบัติเหตุที่นำมาซึ่งการเสียชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะ
เกิดขึ้นที่สมุทรปราการนะครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพไว้ได้หมด
มันสืบเนื่องมาอย่างนี้ฮะ ผมว่าเราเจอกันบ่อย
จักรยานยนต์เขาขี่ย้อนสอนเห็นไหมมาสองคัน
แต่ฝั่งปกติของเขาเนี่ยมีขี่มาคันหนึ่งนะครับ
แล้วเขามาชนท้ายรถคันนี้ที่เขาจอดอยู่ข้างทาง
ดูนะฮะ เขาต้องหลบ หลบแล้วก็เสียหลัก เนี่ย ใช่
ฉลับมาโดนรถที่จอดข้างทางคันนี้
จักรยานยนต์คันนี้เนี่ยมากันสองคนค่ะคนขี่เสียชีวิตนะฮะ
เราตามไปถึงบ้านเขาแล้วสามีของผู้ตายเนี่ย
บอกเอาไว้โอ้โหชีวิตเธอก็น่าสงสารมาก

ส่วนคนซ้อนท้ายตอนนี้ยังบาดเจ็บอยู่นะฮะ
คำถามก็คือว่า ตกลงแล้วเนี่ยแม้ว่าจักรยานยนต์สองคันเนี่ยนี่ฮะ

ชาวบ้านคันหนึ่งกับวินจักรยานยนต์รับจ้างคันหนึ่งเนี่ย ค่ะ

แล้วเขาเสียหลักมาชนท้ายรถคันนี้
ซึ่งผมเชื่อว่าทุกวันนี้เราก็ยังเจอ
จักรยานยนต์ขี่ย้อนสอนขี่บนทางเท้า

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมานะฮะ

เข้ามาทำคดีนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ที่บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตเนี่ย
คนขี่เนี่ยบาดเจ็บนะฮะจักรยานยนต์คันนี้

ทีแรกบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ไปเสียชีวิตในเวลาต่อมา
นางสาวนุชชนาธาศรีบุญอายุสามสิบแปดปี

อายุสามสิบเจ็ดปีตอนนี้บาดเจ็บแขนหัก

กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ชัดเจนนะฮะ ก็จะเห็นแล้วฮะว่าจักรยานยนต์สองคันนะ
ขี่ย้อนสอนมาทำให้เขาต้องหักหลบแล้วก็เสียหลักไปชนท้ายรถเก๋งสีขาว จนบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตกัน
เราไป คุยกับสามีของนางสาวนุชนาธิ์คนขี่จักรยานยนต์ที่เสียชีวิตนะครับ เขาอยู่กันห้องเช่าหลังเล็กๆอยู่ที่ซอยโนรีถนนสุขุมวิทนะ
คือสามีเนี่ยชื่อว่านายเฉลิมทรงงามอายุสี่สิบสองปีบอกว่าเขามีอาชีพขายไก่ย่าง
ส่วนนางสาวนุชนาธิภรรยาเขามีอาชีพขายทอดมันปลากรายเป็นคนขยันขันแข็งปัจจุบันเนี่ยเป็นมะเร็งระยะที่สองนะฮะ
อยู่ระหว่างการให้คีโมนะแต่ก็ต้องไปซื้อทอดมันมาทำทอดมันขายทุกวัน
เพื่อหาเงินมารักษาตัวเองด้วยแล้วก็เลี้ยงลูกด้วยตอนนี้มีลูกสาวเรียนอยู่ชั้นม๓
เมื่อเช้าเนี่ยในภาพที่เห็นเนี่ยก็คือภรรยาเนี่ยขี่จักรยานยนต์ไปกับลูกพี่ลูกน้อง
เพื่อจะไปเอาทอดมันในตลาดเพื่อจะเอามาทอดขายนะแล้วก็มาเกิดอุบัติเหตุขึ้นอย่างที่เห็น
ก็เสียใจมากเลยครับเพราะว่าจริงแล้วอะเขาเป็น หัวรักของบ้าน อะไรอย่างนี้ครับ
เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องการงานอะไรอย่างนี้
อยากฝากอะไรถึงสองคนนั้นไหมครับพี่?
ก็อยากฝากถึงสองคนที่ย้อนสอนนะครับให้มารับผิดชอบนะครับ
ให้มาเอ่อที่สอนอปากน้ำนะครับ ช่วยรับผิดชอบกันหน่อย
ตอนนี้ตำรวจสพเมืองสมุทรปราการกำลังเร่งติดตามตัวจักรยานยนต์สองคันนั้นนะครับ

ติดต่อสพเมืองสมุทรปราการก็แล้วกัน

ยังไงซะเหตุการณ์นี้มันก็มีคนเจ็บคนตาย